มีแต่ของดีของเด็ดให้ได้ติดตามกัน

สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนนั้นเป็นอย่างดี
ต้องประกาศให้โลกรู้ว่านี่แหละคือ
ซุปเปอร์ชุมชนหน้าตาของมันเป็นยังไง

น กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ๋ยบอกเลยชุมชนไหนมี
ของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมี

ว้าว
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ขอจูงแขน

ขอจูงมือคุณผู้ชมทุกท่าน
มากันที่ชุมชนบ้านมาบคล้า
หมู่ที่เก้าตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชร
ชุมชนแห่งนี้มีการรวมกลุ่มรื้อฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่น

และพัฒนาต่อยอดให้เป็นสินค้าของตำบล
นั่นก็คือการทำปลาส้ม

ภายใต้ชื่อกลุ่มปลาส้มปลาจีนไร้กล้างบ้านมาบคล้า
ตราสุขใจนั่นเอง
บอกเลยไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ทางกลุ่มได้รับคัดสรรให้เป็นสุดยอดโอท็อป
ของตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุง

จังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยนะ
ว้าว ไชยามิตรชัย
ไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดา
แต่ชาวบ้านเข้ามารวมกลุ่มกันได้ยังไงจ๊ะ

ส่วนมากชาวบ้านนะคะมีอาชีพเกษตรกรรม
เลยมานึกว่าเราจะทำยังไงที่เราจะมีอาชีพเสริม
พอมาทำปลาร้าซึ่งเป็นอาหารหลักของหมู่บ้านเราอยู่แล้ว
เราก็มาเอ๊ะปลาร้าเราก็มีแล้วเราลองทำปลาส้มดีไหม

นะคะ นอกจากนี้

ยังได้รับการสนุนสนับ
สนับสนุนจากสำนักงานประมงจังหวัดกำแพงเพชร
เข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงปลาจีน
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนทดลองเพาะเลี้ยงนะจ๊ะ

ยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ต่อยอดภูมิปัญญาของชาวบ้านนั่นก็คือ

นำโดยท่านนายอำเภอนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่ากลุ่มของบ้านมาบค้านะครับ
ร่วมกันคิดร่วมกันทำปลาส้มสุขใจของเรา

อยากให้พี่น้องประชาชนครับที่ได้ดูนะครับ

นะครับ สุดยอดเลยค่ะท่านนายอำเภอ
แล้ววันนี้ชาวบ้านเขาจะสาธิตขั้นตอน
การทำปลาส้มปลาจีนไร้กล้างให้เราดูด้วย
เริ่มด้วยการนำปลามาขอดเกล็ดดึงไส้และดึงก้างออก
ล้างน้ำสะอาดผสมสารส้มและเกลือเพื่อดับกลิ่นข้าวหนึ่งครั้ง
ตามด้วยล้างน้ำสะอาดอีกสองครั้งหั่นและปั้งปลาเป็นชิ้น
จากนั้นนำปลาที่ได้มาคลุกเคล้ากับเกลือให้เข้ากัน
พักไว้อีกครึ่งชั่วโมง
นำกระเทียมและข้าวเหนียวนึ่งมาคลุกอีกรอบ
แล้วจัดเรียงใส่ถุงพลาสติกได้เลยค่ะ
ซิลด้วยเครื่องซีลศูนยากาศ
เสร็จแล้วติดฉลากแค่นี้ก็พร้อมส่งจำหน่ายได้เลยจ้า
พิถีพิถันทุกขั้นตอนขนาดเนี้ย
ดิฉันว่าคุณผู้ชมต้องมีติดบ้านไว้ทานบ้างแล้ว
คำถามประจำรายการจากคนดูทางบ้านนั่นก็คือ

แฮ่ขอกระซิบว่า
ชาวบ้านขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ราคาน่ารักสุด
บอกเลยไม่ซื้อไม่ได้แล้วจ้า

ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้รวยรวยรวยเด้อจ้า
สุดยอด